สองสนามเลือกตั้งนะคะคุณผู้ชมคะมาติดตามกันหน่อยนะคะ
ก่อนหน้านี้เนี่ยนิดาโพลเขามีการทำการสำรวจความนิยมที่มีต่อ
แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีแบบรายภาคไป วันนี้มากันแบบทั่วประเทศครั้งแรกค่ะ
แล้วปรากฏว่าโอ้โหมาแรงจริงนะคะสำหรับอันดับหนึ่งค่ะ
โดยผลการสำรวจของนิดาโพลนะคะ มีการสุ่มสำรวจนะคะ
ว่าในหัวข้อที่เขาบอกว่าศึกเลือกตั้ง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครั้งที่หนึ่ง
บุคคลที่ประชาชนจะสนับสนุนให้เป็นนายกรัฐมนตรี มีการสำรวจตัวอย่าง สองพัน ตัวอย่าง
ระหว่างวันที่ สองถึงแปด มีนาคมด้วยวิธีการสัมภาษณ์ทางโทรศัพท์นะคะ
พบว่าอันดับหนึ่งนั้นร้อยละ สามสิบแปดจุดสองศูนย์ สนับสนุนให้ทางด้านของคุณอุ๊งอิ๊ง
แพทองธารชินวัตรพรรคเพื่อไทยมาเลยค่ะส่วนอันดับที่สองนะคะ
ก็คือนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์พรรคก้าวไกลค่ะที่ได้ร้อยละ สิบห้าจุดเจ็ดห้า
อันดับที่สามโอ้โหใกล้เคียงกับอันดับที่สองมาก
พลเอกประยุทธ์จันโอชานะคะซึ่งของพลเอกประยุทธ์จันโอชา
จากพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ยอยู่ที่ สิบห้าจุดหกห้า
เขาเรียกว่าเฉือนกันไปแค่ร้อยละศูนย์จุดหนึ่งเท่านั้น
อันดับที่สี่ร้อยละเก้าจุดสี่ห้า
กลุ่มตัวอย่างบอกมาแบบนี้ว่ายังหาคนที่เหมาะสมไม่ได้นะคะ
อันดับที่ห้า ร้อยละห้าจุดหนึ่งศูนย์
สนับสนุนให้คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ของพรรคไทยสร้างไทย
แล้วก็ยังมีอันดับที่หกด้วยนะคะร้อยละสี่จุดสี่ห้า
สนับสนุนให้ทางด้านของพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์นะคะจากพรรคเสรีรวมไทยค่ะ
เป็นที่น่าสังเกตนะคุณผู้ชมคะพรรคการเมืองที่ประชาชนจะเลือกเนี่ย
ไม่ว่าจะเป็นทั้งแบบสสแบบแบ่งเขตกับสสแบบบัญชีรายชื่อ
ดูมาแล้วเนี่ยอันดับหนึ่งจะยังคงเป็นของพรรคเพื่อไทย
ร้อยละสี่สิบเก้าทั้งสองระบบ
ส่วนอันดับที่สองคือพรรคก้าวไกลนะคะร้อยละ สิบเจ็ด
และอันดับที่สามเป็นพรรครวมไทยสร้างชาติ
ส่วนอันดับที่สี่ค่ะตกไปเป็นของพรรคประชาธิปัตย์
และอันดับที่โอ้โหต้องถามว่าอ้าวแล้วขวัญเอามาแล้วตรงเนี้ย
แล้วปรากฏว่าพักใหญ่อย่างภูมิใจไทย
กับพลังประชารัฐของบิ๊กป้อมล่ะอยู่ตรงไหน
ปรากฏว่าไม่ติดหนึ่งในห้าตรงนี้ค่ะ
ครับผมในขณะที่วันนี้นะครับ

คุณอุ้งอิงแพทองทานจะต้องขึ้นเวทีปราศัย
ลานหมู่บ้านเพลินใจห้าข้างขนส่งใหม่ตัวเมืองระยอง

ประธานที่ปรึกษาหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย

พอใกล้เวลาเนี่ยทีม งานแจ้งว่า คุณอุ๊งอิ๊ง มีอาการ เพลียๆโควิด เก้าจบไปนานแล้ว
เพราะว่าคือก็ท้อง แก่ใกล้คลอดด้วย นะครับ นักท่องเที่ยว ยังไม่เข้ามาไม่มีการ
เมื่อวานก็เพิ่งจะขึ้นเวทีปราศัยที่ชนบุรี
วันนี้ก็เลย ส่งเสียง ทักทายผ่านโทรศัพท์ มือถือ ทำให้นักท่องเที่ยวยังไม่เข้า มา

คุณนัทธวุฒิก็เลยบอกว่าหลังจากนี้ทุกเวที
คุณอุ้งอิ๊ง จะส่งเสียง มาทักทาย แบบนี้แหละ รายได้ ไม่ได้เพิ่มขึ้น

ตอนนี้ ตอนนี้อีกพี่เมื่อกี้นั่งฟังพี่เต้นพูดอยู่
อีกสี่วันจะครบแปดเดือน

คุณหมอบอกว่ากลัวจะคลอดเร็วเหมือนคนแรก

แต่ขอส่งใจไปให้พี่น้องชาวระยอง
และผู้สมัครทั้งห้าเขตนะคะ
วันนี้ฝากใจส่งไป

ขอพาครอบครัวไปเที่ยวระยองได้ไหมคะ

ส่วนที่นายพิธาเริ่มมีคะแนนตีตื้นขึ้นมา

บอกด้วยนะคะว่ายังไงก็พร้อมที่จะเดินหน้าเลือกตั้งเต็มที่
ยึดเอาวันที่ ยี่สิบ มีนาคมเป็นที่ตั้ง
หากยุบสภา ยี่สิบ มีนาคมจะเปิดรับสมัครสส.
วันที่ สามถึงเจ็ด เมษายนเลยค่ะ
ส่วนตัวเห็นว่าผู้ที่จะเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี

แต่ต้องได้รับความยินยอมจากเจ้าตัวก่อนเอ๊ะ
ก็มีข่าวมาเหมือนกันว่าคอรมอจะประชุมนัดสุดท้าย
คอรมอจะประชุมนัดสุดท้ายนั่นก็คือวันที่ยี่สิบเอ็ด
มันก็เลยมีคนคาดการณ์ว่า
ถ้ามีการประชุมนัดสุดท้ายวันที่ยี่สิบเอ็ด
วันนี้ยี่สิบเอ็ดช่วงบ่ายก็คงจะมี

นั่นหมายว่านายกลงนาม รับสนองพระบรมราชโองการนะครับ
ในขณะที่ความเคลื่อนไหวของนายกรัฐมนตรีวันนี้ลงใต้นะครับมีผามานะ

ขอบคุณนายกรัฐมนตรีอนุมัติงบประมาณกว่า เจ็ดสิบสอง ล้านบาท
ให้กระทรวงสาธารณสุขเตรียมยกระดับการท่องเที่ยวเชิงเชิงสุขภาพ
สู่เมืองท่องเที่ยวระดับโลกนะฮะในเชิงสุขภาพนะ

แล้วก็พูดกับประชาชนว่ารัฐบาลทำเรื่องเหล่านี้มานานแล้ว
วันนี้มาภูเก็ตก็ดีใจตั้งแต่บนเครื่องบินเลย
เห็นหาดทรายขาวแล้วพอลงมาเนี่ย
ก็มาพบกับพี่น้องประชาชนมาดูสถานที่
ถ้าได้รับเลือกภูเก็ตก็จะดังไปทั่วโลกครับ

นายกบอกทำกับข้าวให้กินหน่อยใช่ไหมฮะเมื่อกี้ นี้ ค่ะ
ไม่รู้ถามต้องการจะให้พี่ชายทำให้หรือเปล่า
เพราะวันนี้ลุงป้อมเนี่ยเขาทำเมนูผัดซีอิ๊วด้วยนะฮะค่ะ
วันนี้ลุงป้อมนำคณะพักพลังประชารัฐ

แต่ก่อนบินขึ้นเชียงใหม่ฮะโชว์เมนูเด็ดผัดซีอิ๊ว
นี่ฮะปรุงเองเลยให้ทีมงานกินครับ
เป็นอาหารกลางวันก่อนเดินทาง
พรรคพลังประชารัฐเนี่ยใช้อาคารจิมเนเซียม
สนามกีฬาสมโภชเจ็ดร้อยปีจังหวัดเชียงใหม่
เป็นที่ปราศัยและเปิดตัวว่าที่ผู้สมัครสสภาคเหนือตอนบน
นะฮะหนึ่งในนั้นมีชื่อของนายเดชณัฐวิทย์เตริยาภิรมย์
เป็นลูกชายของนายบุญทรงเตริยาภิรมย์อดีตรัฐมนตรีพาณิชย์
เป็นว่าที่ผู้สมัครสสเขตห้าจังหวัดเชียงใหม่ครับ
และบนเวทีระหว่างที่นายสนธิรัตน์สนธิจิรวงศ์ปราศัยจบ
ว่าที่ผู้สมัครก็ทำเซอร์ไพรส์นำร้องเพลง Happy Birthday ครับ
เนื่องในวันคล้ายวันเกิดอีกด้วยนะฮะ
เราจะขึ้นจาก Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. มายุคนี้ คณะกรรมการยุทธศาสตร์เศรษฐกิจ บอกว่า สามร้อย เจ็ดร้อยพอกิน เพิ่มอะไรพี่น้องครับ สามร้อย ห้าร้อย
ร้อยเอกธรรมนัสนะฮะสมาชิกพรรคพลังประชารัฐ

เห็นว่าตั้งแต่ช่วงแรกๆเนี่ยที่นั่ง หนึ่งหมื่น ที่นั่งนี่คนมารอเต็มเลยนะ ค่ะ
แต่พอช่วงท้ายๆปลาใสในช่วงท้ายตอนเย็น
ชาวบ้านก็เริ่มทยอยกลับ ก็จะเริ่มเห็นว่าคนบางตานะฮะ อืม

พลเอกประวิตรก็ตอบคำถามนักข่าวเกี่ยวกับผลสำรวจไม่มีชื่อ
พลเอกประวิตรติดหนึ่งในสิบบอกว่าไม่เป็นไร
ไม่ต้องปรับยุทธศาสตร์อะไรหรอกเราก็เดินหน้าของเราต่อไป
นี่บรรยากาศช่วงปลาใสช่วงท้ายแล้วนะฮะ
คนจะโล่งเห็นเก้าอี้สีขาวเยอะหน่อย
แต่เขาบอกว่าตอนแรกเนี่ยหนึ่งหมื่นที่นั่งนี่คือคนมารอกันเต็มเลย

นี่ครับ พี่ขึ้นเหนือน้องลงใต้